บางเรื่องนะครับมันเหนือธรรมชาติอาการเจ็บป่วยไง
พอมันเหนือธรรมชาติก็ต้องใช้วิธีที่เหนือธรรมชาติ
ในการรักษาไปดูซิว่าเขาทำยังไงครับ
ภูมิปัญญาความเชื่อชาวบ้านเกี่ยวกับการรักษาการเจ็บป่วย
มีให้เห็นตั้งแต่สมัยโบราณจนมาถึงปัจจุบัน
ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีวิถีจารีตแตกต่างกันออกไป
วันนี้ตลอดข่าวรวบรวมพิธีกรรมความเชื่อเหล่านี้มาให้ได้ชมกัน
จะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
นี่คือพิธีไหว้ครูกันตรึมเป็นพิธีไหว้ครูตามธรรมเนียมโบราณ
ตั้งแต่ดั้งเดิมของชาวอีสานใต้
ในจังหวัดสุรินทร์พิธีนี้ก็เป็นการไหว้ครูของวงดนตรีกันตรึม
ก่อนจะเริ่มการแสดงก็จะต้องมีพิธีไหว้ครูเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนค่ะ
ซึ่งเพลงกันตรึมนี้ก็จะมีเนื้อร้องเป็นภาษาเขมร เป็นการแสดงที่สืบทอดมาจากขอม
เดิมทีนั้นก็จะใช้การขับร้องประกอบการแสดงทำพิธีบวงสรวง เวลามีการทรงเจ้าเข้าผี
โดยจะใช้รักษาคนไข้ซึ่งมีความเชื่อกันว่าผู้ป่วยที่ประพฤติผิด
เป็นเหตุที่ทำให้เทวดาอารักษ์ลงโทษ ก็จะใช้เพลงกันตรึมนี่แหละค่ะในการรักษา
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงทั่วไป ถือเป็นอีกหนึ่งพิธีที่หลายคนอาจจะยัง
อีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณในการรักษาโรคนั่นก็คือพิธีเรือมะม้วน
หรือชื่อไทยที่แปลว่าพิธีกรรมรำแม่มด
เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวไทยเชื้อสายเขมรค่ะ
ซึ่งพิธีกรรมนี้ก็จะจัดขึ้นเมื่อคนในหมู่บ้านมีอาการเจ็บปวด
แสดงอาการประหลาดทางกายหรือทางใจ
ซึ่งทางพ่อหมอหรือแม่หมอก็จะทำการจัดพิธีกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อรักษานั่นเอง
โดยในการทำพิธีครูรักษาหรือพ่อหมอแม่หมอก็จะมีการเชิญวิญญาณบรรพบุรุษมาเข้าร่างและร่วมพิธี
และทำการฟ้อนรำรวมถึงท่องบทสวดเพื่อทำการขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากร่างกายของคนป่วยไปนั่นเอง
ซึ่งในระหว่างการทำพิธีนั้นคนที่เจ็บปวดก็จะแสดงอาการประหลาดออกมา
อาการประหลาดเหล่านั้นก็จะหมดไปต่อเมื่อสิ่งไม่ดีออกไปจากร่างคนป่วยแล้วนั่นเอง
อีกหนึ่งพิธีโบราณในการรักษานั่นก็คือ พิธีลิมนหรือโต๊ะครึม เป็นการทรงตามความเชื่อของชาวปักใต้ค่ะ
พิธีลิมนต์หรือพิธีนายมนต์หรือจะเรียกว่ามะตือรีก็ได้
เป็นพิธีกรรมโบราณโดยการใช้การแสดงการขับกลอนและเล่นดนตรีเพื่อติดต่อกับผีตายายผ่านร่างคนทรง
ซึ่งในการทำพิธีนั้นก็จะทำอยู่สามวันค่ะเริ่มต้นในวันพุธไปสิ้นสุดในวันศุกร์
ซึ่งการประกอบพิธีทั้งสามวันนี้ก็จะมีการกำหนดลำดับการประกอบพิธี
และการแสดงเอาไว้อย่างเป็นขนบปฏิบัติที่สืบต่อกันมา
ซึ่งชาวใต้เขาเชื่อกันค่ะว่าหลังจากบรรพบุรุษล่วงลับไปแล้ว
วิญญาณก็จะไม่ไปไหน คอยดูแลรักษาลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่
ด้วยความห่วงใยอาจจะมีบางครั้งที่วิญญาณบรรพบุรุษอาจจะให้โทษ
เพื่อบอกเหตุอะไรบางอย่าง ลูกหลานจึงทำพิธีลิมนต์เพื่อสื่อสารกับวิญญาณ
ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีที่หาดูได้ยาก และก็ถือว่าเป็นการสืบทอดจารีตความเชื่อ
และพิธีกรรมจนมาถึงปัจจุบันค่ะ โอ้มาแบบเหนือเหนือดูแล้วต้องใช้วิจาร